ความสำคัญตอนนี้ก็เน้นย้ำไปที่วอเล็กบอลนะครับ
แต่ว่าหลายชาติก็ให้ความสำคัญกับการเตรียมทีมนะครับ
ไทยส่งชุดใหญ่แต่ว่าหลายชาติส่งดาวรุ่งมาผสม
แล้วก็เตรียมทีมแยกไปแต่เป้าหมายทีมไทย
การเป็นเจ้าภาพครั้งนี้คือการคว้าแชมป์ให้ได้ครับ
นี่คือความหวังของทางสมาคมนะครับแต่ว่าตัวของโค้ชเนี่ย
ก็บอกว่าอยากจะเข้ารอบรองชนะเลิศ

ก็มีการพูดถึงในงานแถลงข่าว
ซึ่งเมื่อวานนะครับก็เปิดตัวให้ผู้สื่อข่าวได้ทำข่าวกันในการประชาสัมพันธ์
ก่อนจะแข่งขันวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสาม กันยายนนี้ที่สนามชาติชายฮอจังหวัดนครราชสีมา
โค้ชด่วนครับดันัยศรีวัชระเมธากุลหัวหน้าผู้สอนก็พูดถึงผู้เล่น
ที่จะใช้ในรายการนี้ว่าต้องรอเช็คอาการบาดเจ็บของนักกีฬาก่อน
จนถึงวันสุดท้ายก่อนตัดสินใจในการส่งรายชื่อ
ซึ่งจะดูว่าใครสมบูรณ์ที่สุดบ้างก่อนเดินทางไปจังหวัดนครราชศรีมา
ในวันศุกร์ที่สิบสี่กันยายนนี้ครับ
แต่หนึ่งคนที่ไปไม่ได้แล้วแน่ก็คือชัชจุออนโมกศรี
ครับที่เจ็บข้อเท้าซ้ายจากเอเชียนเกมนะครับ
น่าจะหายไม่ทันก็คาดว่าจะกลับมาได้ในชิงแชมป์โลกที่ญี่ปุ่นเดือนหน้านะครับ
ส่วนสมาคมกีฬาวอเล็กบอลก็หวังจะคว้าแชมป์ในบ้าน
หลังจากที่ญี่ปุ่นเกาหลีใต้แล้วก็จีนนั้น
ไม่ส่งชุดที่ดีที่สุดมาแข่งขันครับ
ก็ติดตามก็ได้นะครับในรายการนี้นะครับ
แข่งขันที่จังหวัดนครราชศรีมา สิบหกถึงยี่สิบสาม กันยายนนี้รอบแรกครับ
ไทยเจอเกาหลีใต้ สิบเจ็ด กันยายนนะครับ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
แล้วก็ไทยเจอกับญี่ปุ่นสิบแปดกันยายนในเวลาเดียวกันครับ
ส่วนศึกวันแชมป์เป็นชิปครับ Kingdom of Hero นะครับ
คู่เอกศรีสะเกดจะพบกับอิรานดีแอสบอกกันเนิ่นนะครับ
นอกจากคู่นี้แล้วก็ยังมีริกะอิชิเกะเพชรมรกฏวอสังประภัย
แล้วก็สะเด็ดดาวเพชรพญาไทยนะครับขึ้นสู้ต่อหน้า แฟนมวยชาวไทยด้วยนะครับ
ติดตามการถ่ายทอดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง วันเสาร์ที่ หก ตุลาคมนี้
ตั้งแต่เวลาสามทุ่มครึ่งเป็นต้นไปครับ